คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ
มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
สำหรับนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังกัปตันชนลทร
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่อนโลกโซเชียลเลยนะคะ
ว่าน้องกัปตันเนี่ยทำแฟนเก่าท้องแล้วไม่รับผิดชอบ
ซึ่งในวันนี้ค่ะได้มีการแถลงข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมชี้แจงครบทุกฝ่ายเลยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายกัปตันชนลทรเอง
คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายน้องมิ้งสวพัฒน์
แล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารค่ายนาดาวบางกอกด้วย
โดยหนุ่มกัปตันตัดสินใจยอมรับผิดนะคะ
ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้กระทำลงไปในอดีต
รับว่าเป็นพ่อของเด็กแล้วก็เตรียมพาน้องมิ้งไปฝากคัน
พร้อมกับวอนสังคมว่าอย่าโทษผู้หญิง

และอย่าโทษต้นสังกัดให้มาโทษที่ตัวเขา
พร้อมกับทิ้งท้ายว่าจะทำให้เด็กเกิดมามีคุณภาพมากที่สุดนะคะ
ส่วนทางด้านน้องมิ้งเองก็เผยความรู้สึกว่าช่วงแรกที่ทราบเรื่องเคยคิดจะทำแท้ง
แต่ว่าคุณแม่และกัปตันห้ามเอาไว้
เป็นอารมณ์ที่เกิดจากความน้อยใจ
พร้อมกับขอโทษคุณแม่ของกัปตันนะคะ
เกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ค่ะ
เรื่องที่ มี เด็กอยู่นั้น
ทางผมขอรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้กระทำไปจริงๆครับ
ผมมีความเป็นห่วงเด็กมาก

เป็นครอบครัวเหมือน อันนี้คงตอบไม่ได้ครับผม

ครอบครัวก็รับผิดชอบอยู่แล้ว

เราก็พร้อมรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ แสดงว่าตอนคุณแม่เหมือนกันยังไม่เชื่อใจใช่ไหมคะว่าเป็นลูกลูกในท้องเป็นลูกของน้องกัปตันคุณแม่

ขอ โฟกัสถึงเรื่องของ เด็ก นะคะ เด็กในท้องก่อน

ไม่ว่าจะเหตุใดก็ตามถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เกิดจากผม
ผมขอรับผิดชอบ
และเอาจริงๆคือผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ขอโทษที่ให้สัมภาษณ์ไปไม่ดีอาจจะแบบ
คืออาจจะด้วยอารมณ์โกรธ
แล้วก็ความที่ทุกข์น้อยใจทุกอย่างที่มิ้นเจอมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่เราต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ มัน

ชีวิตมันก็ต้องดำเนินกันต่อไปนะคะ
ส่วนทางค่ายยืนยันนะคะว่าให้น้องกัปตันทำงานต่อไป

แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจ

อันดับหนึ่งยอดนิยมเลยกัปตันชนลทรเป็นแฮชแท็กนะคะ

น้องกัปตันเองเขาก็โด่งดังมาจากบทบาทการแสดง
ที่แบบเป็นที่ประทับใจของใครหลายคน
ใช่ตอนนี้พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็ไม่เป็นไร
ก็ถือว่าสังคมเข้าใจแล้วกัน
ยังไงเดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวตอนน้องคลอดออกมาก็อาจจะต้องมาอัปเดตกันอีกทีนึง

สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยนะก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่คนรอบข้างที่อยู่ข้างน้องทั้งคู่นี่แหละ
เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะคะ